มาฟังเรื่องราวขนลุกกันบ้างดีกว่า

พี่แกบอกว่ามีเรื่องราวความลับที่รู้กันมา

เรื่องของเรื่องคือคุณผู้ชมพี่แจ๊กเกอรีนของเรานี่นะ
ไปเจอพี่เปียเชอร์กับพี่ปิงปอง

มัจจุราชนี่แหละเขาไปกันที่วัดจุลามณี
แล้วพี่ปิงปองก็เล่าให้ฟังเลยเนี่ยพี่

สิบสองปีก่อนพี่ปิงปองประสบบัติเหตุ

ไม่ได้พี่เปียเชิดทำไงดี

ขึ้นรถเข็นมาขอพรท้าเวสวรรณ
ที่วัดจุลามณีตั้งแต่ตอนนั้น
ที่วัดยังไม่ดังขนาดนี้คุณผู้ชม

ท่านก็เดินมาทักบอกว่าที่ปิงปอง
ยังไม่ตายเพราะอะไรรู้ป่ะยมมาบาล

ขอพรท่านซะหลังจากนี้
ปิงปองจะหายแล้ววันหนึ่ง
ปิงปองจะได้กลับมารับใช้ท่านยม
แน่นอนค่ะซึ่งไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ

ปิงปองไปรักษาตัวแล้วก็กลับมาเดินได้

จะกลับมาเดินได้แล้วจู่กลับมาเดินได้

ก็ไปทำงานกับมูลนิธิร่วมกับตันยู
คอยเก็บศพรายญาติซึ่งก็เชื่อกันว่า
เหมือนได้มาช่วยงานท่านยมจริงแหละ

สองพันยี่สิบสาม คู่กันอีกกลายเป็นว่าช่วยกระจายเสียงของท่านยม

หลวงพ่ออิตปกติเนี่ย

เพราะท่านก็ทำวัดสวดมนต์อะไรของท่านถูกไหม

จะพูดว่าอะไรนั้นไปฟังหลวงพ่อเลยค่ะ เขานั่งรถไปกลับจากถ่ายอะ ถ่าย ภาพยนตร์มา แล้วชนลุงนั่นน่ะ ขับรถไปชนคนตาย ใช่ ใช่ค่ะ ขนลุกเลยเพราะว่าเมื่อวานพี่ถ่ายอยู่อีกกองหนึ่งใช่ไหมแล้วตอนแรกคิวจะไม่ได้ยังบอกว่าแบบถ้า
เจอหลวงพี่อีก อุบัติเหตุ ตอนที่ปิงปองประสบอุบัติเหตุเนี่ยเขาก็มารักษาตัวที่อัมพวาค่ะแล้ว ก็เชอก็เข็นแก รถเข็น ไปทุกวัดไปนู่นไปนี่ ใช่ มาเรื่อย เปื่อยไม่รู้หรอก
ค่ะก็มาที่วัดนี้ค่ะ หลวงพี่เป็นคนพูดหลวงพี่เป็นคนบอกเลยว่า

คนที่ไม่เอาไปอะคือท้าวเวสสุวรรณนะ

แล้วหลังจากอีกสองปีก็เป็นร่วมกระตันยู
ดวงคนยังไม่ถึงคาดก็ได้

กลับมาทำความดีแล้วก็บอกเล่าเรื่องราว
ความน่ากลัวของอะไรหลายอย่างนะ

ปิงปองกับพี่เปียเชอร์ก็ยืนยันด้วยว่าไม่ได้ลาวงการนะ
ตอนนี้ก็ยังรับงานแสดงกันอยู่ค่ะ
ตอนนี้พี่เปียเชอร์หันไปทำธุรกิจ

แล้วขายดีด้วยนะแฮปปี้มากค่ะ
เห็นพี่ปีเชอร์ไปนั่งขายของตามตลาดนัดดาราเนี่ยก็ไปหมดนะ

ไม่ต้องเป็นห่วงว่าเออฉันตกทุกข์ได้ยากอะไรหรือเปล่า

นี่ไงคนเราไม่นิ่งดูดายหรอก
เดี๋ยวมันไม่มีรายได้รายได้มันไม่เกิด